จะไปซักผ้าแบบหยอดเหรียญตามที่เขามีให้ซักตามร้านต่าง

ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเทรนเนอร์ฟิตเน็ต
เสื้อผ้าของการเล่นฟิตเน็ตคุณผู้ชมบางทีมันมียี่ห้อมันแพง
เขาก็ไปหยอดปุ๊บเนี่ยแต่เขายังไม่ได้ไปเอา
พอย้อนกลับไปเสื้อผ้าหายหมดเลย
เพราะมีคนยกไปทั้งตะกร้าแบบนี้

ดูเผิน แล้วเหมือนหล่นอยู่ตัวเดียวทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าตะก้าก็ของเขาไปด้วย
แต่มันไม่ใช่ของเขาเลยแล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยโอ้โห
แต่ดูท่าทางการแต่งตัวแล้วเนี่ยมันมีโลโก้ของยี่ห้อรถยนต์อยู่ที่หลังเสื้อเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นช่างหรือเปล่านะ
แต่งตัวคล้ายช่างนะคุณผู้ชมแล้วก็มาทำแบบนี้
นะฮะคือเจ้าของเสื้อผ้าเขาเป็นเทรนเนอร์เขามาดูเอ้าแล้วทำไมข้าวของเขาหายหมดเลย
เขาก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดก็เจอภาพนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านซักผ้าแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นครับ
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเดินผ่านไปแต่ชะงักแป๊บนึงมาดูเอ๊ะตะก้าวางอยู่
เขาก็เลยยังไม่ยังไม่ได้ไม่เอานะฮะสักพักหนึ่งไปค้นดูแล้วเหมือนแบบมันมีเสื้อตอนแรกเหมือนคนร้ายจะเดินผ่านไปแล้ว
แต่มันมีตะก้าที่มีเสื้อผ้าวางอยู่ไงก็เลยแบบแหมเอาเอาไม่เอาดีเอออันเนี้ยจังหวะนี้เอาไม่เอาดีก็เออมันมีเสื้อผ้าอยู่เอาสักหน่อยละกัน
นี่ก็รีบยกขึ้นไปแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปพอเจ้าของเสื้อผ้ากลับมาอ้าวไม่เจอตะกร้าอ้าวไม่มีเสื้อผ้าก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อขอความช่วยเหลือเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ของวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาครับ
เสื้อตัวอื่นที่เพื่อนเขาที่แฟนเขาซื้อให้อีก

ปกติวันไหนที่มีธุระที่ไม่ได้มาเอาก็
อาจจะมาเอาของอีกวันหนึ่งก็ไม่ได้มี
ไม่ได้มีแบบเหตุเกิดอะไร
ไม่ได้มีแบบคนขโมยอะไรครับ
โดยวิสัยของของคนที่มาซักผ้าโดยปกติ

มันมีเสื้อตัวหนึ่งตกก็คือเสื้อตัวนี้

ถ้าคุณเอามาคืนภายในสามสี่วันนี้เนี่ย

แต่ภายในสามวันนี้คุณไม่มาเอาคืนเดี๋ยวจะดำเนินคดี
แล้วฝากบอกนะถ้าฟังอยู่อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะครับ